ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อนะครับ
ที่มันเกิดขึ้นกับเด็กสาวคนหนึ่งที่เรียนอยู่ชั้นม๒
น้องถูกครูผู้ชายห้าคน
แล้วก็รุ่นพี่ที่เป็นสิทธิ์เก่าอีกสองคนรวมเป็นเจ็ดคน
รุมบังคับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาข่มขืนนานเป็นปี
สุดท้ายยายพาหลานสาวไปแจ้งความนะฮะหลังจากที่ทราบเรื่องนะครับ
ตอนนี้เจ็ดคนนี้เนี่ยถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ได้หมดแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะ ครูของโรงเรียนห้าคนนะฮะ
รุ่นพี่อีกสองคนเป็นเจ็ดคนนะ
อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดมุกดาหาร
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่า
หลานสาวถูกครูผู้ชายในโรงเรียนห้าคนกับรุ่นพี่ผู้ชายอีกสองคนที่จบไปแล้ว
รวมเป็นเจ็ดคนรุมข่มขืนเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว
ต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงมีนาคมปีนี้นับแล้วก็หนึ่งปีพอดี
นะหลานสาวต้องเจอกับ เหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ที่ยายบอกนะครับ
ยายของเด็กหญิงบอกว่ารู้เรื่องเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
ก็เลยพาหลานสาวไปแจ้งความส่วนญาติของเด็กหญิงผู้โชคร้ายคนนี้
บอกกับทีมข่าวของเราว่าเรื่องที่เกิดขึ้นยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
ที่สำคัญก็คือหลานสาวเนี่ยระหว่างที่ถูกกระทำมาปีนึงเนี่ย
เด็กก็ไม่กล้าบอกใคร เพราะถูกถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็ขู่เอาไว้นะฮะว่าไม่ให้ไปบอกใคร
ทางญาติอยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะแล้วก็อยากขอความ
ยุติธรรมกับเจ้าหน้าที่ในหลาย ๆ ภาคส่วนค่ะ ให้ ให้นำความเป็นธรรมให้น้องนะคะ ทางญาติไม่อยากให้ มีการประกันตัวออกมา เพราะว่ากลัวความปลอดภัยของ ทางครอบครัวเราด้วยค่ะ
แล้วที่หนักเข้าไปอีกนะครับท่านผู้ชมครับ
สี่ปีคนนี้ที่ถูกกระทำแล้วเนี่ย
มีรุ่นพี่ของน้องอีกคนนึงนะครับ
โรงเรียนเดียวกัน ถูกแก๊งเนี้ย ข่มขืนเหมือนกัน นี่นะฮะ
ทั้งเจ็ดคนนี้นะครับตอนนี้ถูกจับไว้ได้หมดแล้ว
คนนี้นะครับห้าคนเนี่ยเป็นครูในโรงเรียนนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดมุกดาหาร
มีนายวิพฤษอายุสามสิบห้าเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์
นายยุทธนาอายุสามสิบหกครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์
นายอานุภาพอายุสามสิบสามครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะฮะ
แล้วก็มีนายสิทธินันอายุยี่สิบห้า ครูวิชาสังคม
คนนี้เนี่ยเพิ่งได้บรรจุเลยนะฮะ อีกคนนึงชื่อนายเอกลักษณ์
อายุสามสิบห้าเป็นครูสอนวิชาสังคมเหมือนกัน
อีกสองคนเป็นรุ่นพี่นะฮะรุ่นพี่เรียนจบไปแล้ว
เป็นสิทธิ์เก่านั่นแหละ คนหนึ่งชื่อนายชนะศักดิ์อายุ
อีกคนนึงชื่อนายพีรพงศ์อายุยี่สิบเอ็ดเท่ากัน
ทั้งเจ็ดคนตำรวจออกหมายจับนะครับในความผิด
ฐานกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
อันมีลักษณะเป็นการโทรมเด็กหญิงและเป็นการกระทำแก่สิทธิ์
ซึ่งอยู่ในความดูแลมีข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากบีดามานดาผู้ปกครองเพื่อการอนาจารย์
ทั้งหมดมามอบตัวตอนนี้ตำรวจส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารแล้ว
นี่นะฮะนี่เป็นข้อหาที่กระทำกับเด็กหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่นะครับ
ยังมีอีกคนนึงอยู่มสี่นะเดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อ
ชั้นมสองอายุสิบสี่เนี่ยเหตุการณ์ตามที่น้องแล้วก็คุณยายแล้วก็ญาติญาติเล่าให้เราฟังเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่มีนาคมปีหกสองวันนั้นประมาณหกโมงเช้า
เด็กบอกว่า ครูวิพฤษ ครูวิพฤษนี่เป็นผู้ต้องหาคนที่หนึ่งนะ
แล้วก็เป็นครูที่ปรึกษาของเด็กด้วย ได้ล่อลวงเด็กมาให้มาหาที่ห้องพักครู แล้วข่มขืนเด็ก
หลังจากวันนั้น ครูวิพฤษก็ก่อเหตุอีกเรื่อยเฉลี่ยแล้วเดือนละหนึ่งถึงสองครั้ง
นี่ฮะ นี่เป็นครูที่ปรึกษาของเด็กนะครับ สิบเจ็ดธันวาคมน้องบอกว่าน้องจำได้
ธันวาคมสองห้าหกสองช่วงเที่ยงคราวนี้ครูวิพฤษเหมือนเดิม ออกอุบายล่อลวงน้องมาอีก
แต่คราวนี้ให้ไปหาที่บ้านพักครูซึ่งอยู่ในโรงเรียนนะครับ ครั้งนี้ครูวิพจน์ พาครูเอกลักษณ์ผู้ต้องหาคนที่สี่
กับครูสิทธินันผู้ต้องหาคนที่ห้ามาด้วยแล้วทั้งหมดรุมข่มขืนน้อง
สิบสองมกราคมสองห้าหกสามเมื่อต้นปีครูวิพฤษยังใช้ความเป็นครูที่ปรึกษา
คมคู่เด็กหญิงคนนี้ให้มาหาที่บ้านพักครูอีกแล้วคราวนี้ พาครูอนุภาพผู้ต้องหาคนที่สาม
รุมข่มขืนน้องนะฮะ แล้วครั้งเนี้ยยังมีเด็กนักเรียนหญิงชั้นม สี่
รุ่นพี่ของน้องในโรงเรียนถูกครูกลุ่มนี้พามาข่มขืนที่บ้านพักด้วย
ก็ใช้วิธีการหลอกล่อต่างนานาทั้งหลอกล่อทั้งข่มขู่
หลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ครูกลุ่มนี้ก็ยังเรียกเด็กมาข่มขืนกระทำชำเลาแบบนี้อีกนะฮะ
นี่นะครับสองกุมภาพันธ์ประมาณสี่โมงเย็น
ครูวิพฤษได้ลงมือข่มขืนน้องอีกครั้งนะครับแต่ครั้งนี้มีนายชนะศักดิ์ผู้ต้องหาคนที่หก
ซึ่งเป็นสิทธิ์เก่ามาข่มขืนด้วยในบ้านพักครูแล้วก็บังคับให้น้องไปหาครูที่ชื่อยุทธนา
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนที่สองที่ห้องพักครูนะฮะที่ห้องพักที่ห้องพัก
แล้วก็ครูยุทธนาก็ข่มขืนน้อง ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
เด็กบอกว่าประมาณบ่ายโมงครึ่งนะเด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
อยู่ที่ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครูวิพฤษ จับข่มขืนในห้องเรียน
หนักข้อเข้าไปอีกครั้งนี้พานายพีรพงศ์ผู้ต้องหาคนที่เจ็ด
ที่เป็นสิทธิ์เก่ามารุมข่มขืนด้วยและครั้งสุดท้ายก่อนที่เรื่องจะถูกเปิดเผยนะครับ
ก็คือสี่มีนาคมประมาณบ่ายสองครึ่งครูวิพฤษลวงเด็กหญิงที่อยู่มสอง
แล้วก็รุ่นพี่ที่อยู่มสี่ให้ไปที่บ้านพัก
แล้วเรียกครูยุทธนา มาข่มขืนพร้อมกันนะ
แล้วก็ใช้กำลังบังคับข่มขู่แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ อืม
โทรศัพท์มือถือค่ะคือจะถ่ายคลิปด้วยโทรศัพท์มือถืออยู่ตลอด
ในการที่จะ ข่มขู่เด็กไม่ให้ไปบอกใครนะครับ
ครูวิพฤษกับเพื่อนครูเนี่ยสั่งเด็กว่าไม่ให้เอาเรื่องไปบอกใคร
ไม่อย่างนั้นจะเกิดอันตรายขึ้นแน่
แล้วก็ขู่ด้วยว่าเด็กที่อยู่มสองนะค่ะ
จะไม่ให้เลื่อนชั้นขึ้นมสาม ทำให้เด็กเนี่ยไม่กล้าไปบอกใครนะครับ
วันนี้ทางนางสุพัชชาสุธิพลอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
พร้อมกับหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดมุกดาหาร
พาเด็กหญิงผู้เสียหายแล้วก็คุณยายเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองแล้วนะครับ
แล้วก็ได้นำไปดูแลที่บ้านพักเด็กและครอบครัวมุกดาหารเรียบร้อยแล้ว
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ
ไปดูจุดที่เป็นบ้านพักครูของนายวิพฤษและนายยุทธนาซึ่งอยู่หลังโรงเรียน
เป็นบ้านสองชั้นปลูกติดกัน ล็อกประตูไว้แน่นหนานะครับวันนี้
แล้วก็ไม่มีเพื่อนครูคนอื่นที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเลย
มันก็เลยเป็นพื้นที่เปลี่ยวมีบ้านสองหลังแบบนี้

นายวิพฤษก็เลยส่งต่อเด็กให้กับนายยุทธนาได้ไง โอ้โห
เป็นครูผู้ชายมีบ้านพักอยู่ติดกันสองหลัง
นี่นะฮะข่มขู่เด็กเรียกเด็กมาข่มขืนอยู่ปีหนึ่งนะครับ
เพื่อนครูในโรงเรียนบอกว่าพอรู้ข่าวครูผู้ชายห้าคนก่อเหตุแบบนี้เนี่ยโอ้โหตกใจมาก
คือปกติแล้วทั้งห้าคนนี้อยู่ที่โรงเรียนก็ดูว่าเป็นคนนิสัยดีตั้งใจทำงาน
ไม่คิดว่าเบื้องหลังเนี่ยจะก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
เราก็ไม่ได้พักอยู่นี่เนอะ เสร็จเลิกงานก็เราก็กลับบ้าน
พรุ่งนี้เขาพักอยู่ตรงนี้
ในโรงเรียนเนี่ยครูไม่เคยมีประวัติแบบนี้เลยใช่ไหม

กลุ่มครูห้าคนพวกนี้เป็นครูที่มาบรรจุใหม่ไหม
มาใหม่บางคนก็เพิ่งจะประเมินผ่าน

โอ้ยงานเก่งเลยงานเก่งเลย
ทำงานเขาก็ทำงานเก่งนะผมเลยนะไม่ไม่มีพฤติกรรมไม่ก็ไม่มี
ก็สนุกกินเหล้ากินยำเขาเสร็จงานเขาก็ทำแบบนี้อยู่

ตอนนี้ทางผอโรงเรียนตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
แล้วทั้งหมดก็มีการรายงานข้อเท็จจริงให้ทราบเรียบร้อยแล้ว
ในขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ถ้าสุดท้ายแล้วพบว่ามีความผิดจริงทางส่วนของโรงเรียนเนี่ย
ก็จะส่งเรื่องดำเนินการทางวินัยด้วย
ส่วนทางอาญาเนี่ยตำรวจเขาควบคุมตัวได้เรียบร้อยแล้ว
สิ่งที่ฝั่งของเด็กผู้เสียหายกังวลก็คือกลัวว่าผู้ต้องหา
จะได้รับการประกันตัวแล้วจะออกมาข่มขู่มาทำร้าย
เพราะหลังจากยายไปแจ้งความเมื่อสี่พฤษภาคม
ส่งตัวหลานสาวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมุกดาหารในวันเดียวกันนะครับ
หลังจากนั้นมีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพวันที่ห้าพฤษภาคม
ตำรวจไปขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนวันที่เจ็ดพฤษภาคม
สารอนุมัติหมายจับช่วงเที่ยงในวันที่เจ็ด แต่ปรากฏว่าผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนมามอบตัวช่วงบ่ายวันนั้นเลย
พนักงานสอบสวนก็เลยคุมตัวไปฝากขังที่ศาลในช่วงบ่ายวันที่เจ็ดทันที
โศกสารยุติธรรมบอกว่าพนักงานสอบสวนสพ ผึ่งแดด เจ้าของท้องที่เจ้าของคดีนะครับ
ได้ยื่นคำร้องขอฝากขังผู้ต้องหาเป็นสองสำนวนซึ่งทุกคนปฏิเสธในชั้นสอบสวนนะฮะ
แล้วก็เข้ามอบตัวจึงไม่ได้คัดค้านการประกันตัว สารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวทั้งหมด
ในราคาหลักทรัพย์ประกันตัวคนละสามแสนบาท แล้วก็ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขการให้ประกันตัว
ล่าสุดคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้แล้วนะครับ
แต่ว่าทีนี้ผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนเขาปฏิเสธ
ปฏิเสธข้อหานะฮะตอนนี้ได้รับการประกันตัวในชั้นศาลนะครับ
ตำรวจก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานในการที่จะดำเนินคดีกันต่อไป
เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะ